มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นมาในโลกโซเชียลซึ่งเมื่อวานนี้
เราเองก็มีการนำข่าวนี้มาเล่าให้ฟังกันด้วย
ใช่ที่ตอนแรกมีผู้หญิงใช้ชื่อว่าเก๋ลอนดอน
เธอเรียกแท็กซี่จากย่านรัชดาจะกลับบ้าน
แล้วปรากฏว่าถูกแท็กซี่จี้
จี้จะชิงกระเป๋าก็เอากระเป๋าไปได้
แล้วก็ปรากฏว่าที่แขนมีรอยของมีคมถูกกรีด

ตั้งแต่ไหลตั้งแต่คอลงไปถึงแขนหมด
คนก็เห็นอกเห็นใจก็ฝากเตือนภัยกันไป
แต่ว่ามันกลับกลายเป็นเรื่องโอละพ่อแล้ว

หลังจากที่เมื่อวานนี้นางสาวทองประกายสุขศรีมราช
ไปแจ้งความกับตำรวจว่าถูกคนขับแท็กซี่ทำร้ายร่างกาย

ก่อนชิงทรัพย์ไปเป็น เงินสด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท บริเวณใกล้กับแยกนิด้าย่านบางกะปิ ซึ่งหลังจากลงพื้นที่ไปตรวจ
ก็เลยเรียกไปสอบอีกคราวนี้สอบตั้งแต่บ่ายยันดึกเลย
แล้วก็มีการแถลงไงว่าแถลงปิดคดีอืม
คือถ้าคุณผู้ชมได้ไปตามในเพจอีกหลายเพจนะ

แล้วก็เริ่มมีข้อมูลออกมาว่า

คือในภาพในข่าวที่มีการโพสต์ตามเพจ

ไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ไป
แล้วก็ไปบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไง

เคยไปติดเงินเขาไว้หนีไปหนีมา
แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นไม่ตรงไม่จริง

เรียกจากย่านรัชดาใช่ไหมมัน

ซึ่งบาร์โฮสเนี่ยก็คือเป็นสถานบันเทิงที่
มีผู้ชายเป็นคนให้บริการนั่งดริ้งนั่งดื่มแบบนั้น

เป็นหลักพันบ้างเป็นหลักหมื่นบ้าง

คือเหมือนไปลงแบบเหมือนลงบินเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตามมาจ่าย

ปรากฏว่าไม่มาจ่ายเซลล์ก็ต้องรับหน้าแทน
ก็คือต้องจ่ายแทนไปแบกภาระให้เซลล์อีก
แล้วหลายคนเขาก็เริ่มเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกัน

คนนี้หลายรอบแล้วเบี้ยวเงินตลอด

คราวนี้มาบอกโดนจี้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย
เพราะมีคนบอกว่าวันที่เธอมาแจ้งความที่โพสต์เรื่องราวเนี่ย

เป็นวันเดียวกับที่เธอต้องมาจ่ายหนี้อยู่พอดีเลย

ผู้สื่อข่าวตามติดไปกับเรื่องของตำรวจนะฮะ

รัตนปนัดดาผู้กำกับการสนราชพร้าว
ชี้แจงว่ากรณีที่นางสาวทองประกาย

ชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายที่แยกนิด้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกภาสกรระบุว่าหลังจากได้รับแจ้ง
พนักงานสอบสวนก็เรียกตัวนางสาวทองประกายพร้อมด้วยเพื่อนสาวไปสอบปากคำ
พร้อมนำตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
ขณะที่ชุดสืบสวนเองก็สอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งที่สถานบันเทิงที่นางสาวทองประกายอ้างว่าไปเที่ยว
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่นางสาวทองประกายอ้างว่าถูกแท็กซี่ปล้นแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
แต่พบว่าไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเลยครับ
นางสาวทองประกายยอมรับสารภาพว่าแต่งเรื่องขึ้นมาเอง
ว่าเธอแต่งเรื่องขึ้นมาเอง
จากเครียดเรื่องของลูกแล้วก็เรื่องของปัญหาครอบครัว
จึงใช้มีดโกนกรีดแขนตัวเองนะคุณผู้ชม

แล้วก็โทรเรียกเพื่อนให้พาไปแจ้งความ
โดยที่เพื่อนไม่ทราบว่าตัวเองแต่งเรื่องขึ้นมา

เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับนางสาวทองประกาย

และข้อหานำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ไปฟังเสียงของตำรวจกันหน่อยนะครับ ทางน้องเนี่ยเขามาแจ้งความในเรื่องก็ว่าเขาถูกแท็กซี่ชิงทรัพย์นะครับ ทางพนักงานสอบสวนนะครับก็แล้วก็พนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ มีจากคำให้การของน้องเขาเนี่ยมันมีบางประเด็น ที่ที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ คือทางท่านผู้การเนี่ยแล้วก็ท่านท่านท่านรองผู้การเนี่ยก็มากำชับใน
ทำให้เราทราบว่าคดีนี้มันมีข้อพิรุษอยู่พอสมควรครับ
คือหนึ่งในส่วนของจุดที่น้องเขาออกจากขึ้นแท็กซี่มานะครับ
เราก็ตรวจสอบในเรื่องของกล้องวงจรปิด
ตลอดจนกล้องวงจรปิดบริเวณของคอนโดที่น้องเขาพักอาศัยนะครับ
หลังจากที่น้องเขากล่าวอ้างว่าเขาถูกก่อเหตุนะครับ

ทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์ตามที่น้องเขาแจ้งเนี่ย
มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ
เรามีกล้องวงจรปิดในส่วนของสถานที่เกิดเหตุที่น้องเขากล่าวอ้างว่าเขาถูกก่อเหตุเนี่ย
มันไม่มีอย่างที่น้องเขากล่าวอ้าง
ประกอบกับเรามีพยานหลักฐานแล้วก็พยานบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ
ที่จะยืนยันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันมันไม่เป็นความจริง
คราวนี้ในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยก็ได้คุยกับน้องเขา
แล้วน้องเขาก็ให้การยอมรับนะครับว่าสิ่งที่สิ่งที่เขามาแจ้งความทีแรกเนี่ยมันไม่เป็นความจริงครับส่วน
เก๋อะเครียดมาหลายอาทิตย์ละ เครียดมากแล้วก็ คือไม่อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วก็ คือทุกครั้งที่อยู่เนี่ยขอมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ด้วยเพราะว่าเครียดมาก
เครียดเรื่องครอบครัว เรื่องลูก เรื่องเงิน แล้วก็หลาย ๆ เรื่อง สิ่งที่เกดพูดออกไปทั้งหมด ก็ขอขอโทษพี่ๆแท็กซี่ทุกคนนะ

เก๋ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเออเตลิดปานปลายขนาดนี้ เพราะว่าความเครียดหลาย ๆ อย่างมันเลยทำให้เก๋เป็นแบบนี้
ก็ขอโทษทั้ง ทั้ง เจ้าพนักงานตำรวจทุกท่านนะคะที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ที่ติดตามคดีนี้แล้วก็รวมถึง
พี่แท็กซี่ทุกๆท่านนะคะ ที่ทำอาชีพแท็กซี่ ที่ทำให้เสื่อมเสีย รวมกับถึง พี่สื่อข่าวทุกๆท่านที่ติดตามข่าวนี้มาตลอด
ทั้งเรื่องจริงและไม่จริง แต่วันนี้ที่เก๋ยอมรับผิดและสำนึกผิด เก๋ก็อยากจะขอโทษทุกๆคนที่
อะเป็นอันจบเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องจริงเขาก็ขอโทษขอโพยแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนของคุณเก๋ไปแล้วกันนะครับ